เสียแป้งเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามที่ผมคาดหมาย
ก็คือสารท่านรู้อยู่แล้ว

เลื่อนไปเป็นยี่สิบห้าธันวาคมครับคุณผู้ชมครับ
จริงจะมีการพิพากษาคดีที่เสียแป้งเนี่ยพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
จากเหตุการณ์เมื่อ เก้า กันยายน สองพัน
แต่เนื่องจากเสียแป้งเนี่ยหนีใช่ไหมหนีอยู่ตอนนี้
สารก็เลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลา เก้านาฬิกา
และหากถึงวันนัดครั้งต่อไปจำเลยยังไม่มารายงานตัว
สารจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะเลื่อนอีกทีหรือว่าจะอ่านรับหลังไปเลย
คุณผู้ชมครับการอ่านคำพิพากษาแล้วจำเลยไม่อยู่
เขาเรียกว่าการอ่านคำพิพากษารับหลังครับ
เขาทำได้สมมุติว่าสารมองว่าไม่สมควรแก่เหตุ
คุณที่คุณไม่อยู่เนี่ยสารอ่านคำพิพากษาเลยได้นะครับ
คดีนี้นะเกิดขึ้นที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
คดีเนี่ยที่ที่เขาจะอ่านคำพิพากษากันเนี่ยพยายามฆ่าเนี่ยนะที่อำเภอเมืองพัทธลุง
เกือบเกือบตีสองแล้วคุณผู้ชมของวันที่เก้ากันยายนสองพัน
กลุ่มของเสียแป้งทะเลาะวิวาสกับกลุ่มตำรวจครับ
แล้วก็มีชักปืนออกมาทำท่าทำทางจะยิงขู่นะครับแต่
แต่เนี่ยฮะชี้ปืนมาที่ตำรวจส่องปืนมาที่ตำรวจล่ะ
โดยมีเสียแป้งนี่นี่คุมสถานการณ์อยู่นะฮะคุม
สถานการณ์ จากนั้น เหมือนเป็นคนมาห้ามอะนะ
จากนั้นกลุ่มชายชะกันก็วิ่งไล่กันออกไปที่ลานจอดรถ
แล้วมีการชักปืนคล้าย คล้ายจะยิงกันคุณผู้ชมดูนู่นนู่นนู่นอ่าไกลหน่อยนะไกลหน่อย
นี่แหละครับแล้วก็วิ่งไล่กันไปที่ถนน
จนมีรถตู้สีขาวขับมารับกลุ่มชายชะกันออกจากลานจอดรถไป
นี่ปุ๊บเหมือนเหมือนเหมือนยิงไหมเหมือนยิงไหมเนี่ย วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่กัน

ตำรวจสพเมืองพัทธลุงดำเนินคดีเสียแป้งกับพวกข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานและพกพาปืนครับ
นอกจากนี้ศาลจังหวัดพัทธลุงยังออกหมายจับ
หมายจับอะไรอะหมายจับใหม่เลยนะ
นี่เพิ่งออกในยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ตั้งข้อหาเสียแป้งเพิ่มเติมฐาน
ร่วมกันมีปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในความครอบครอง
ร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จากเหตุยิงนั่นแหละยิงยิงปืนบนถนนน่ะนะ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุงครับ
ทุ่มครึ่งสิบเจ็ดพฤษภาคม
ปืนแล้วนะปืนแรกหกสองนะครับยิงตำรวจนะครับ
อันนี้คดีปืนนะฮะพกปืนก็ปีหกสี่นะครับล่วงเลยมาสองปีแล้วใช่ไหม
กระทั่งตำรวจไปเจอไปเจอปลอกกระสุนที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
ตรงกับปลอกกระสุนที่เสียแป้งใช้ยิงปะทะกับตำรวจบนเทือกเขาที่ผ่านมาเนี่ย
ปีหกสี่ที่ยิงกับตำรวจ ยิงกับตำรวจปั๊บมีปลอกกระสุนตกอยู่ ครับ
พอมาแปดพฤศจิกาที่เราบอกยิงกันบนเขาตอนแรกว่าตายอะแล้วไม่ตายแล้วหนีไปจนได้อะ
เขา ไปเจอปลอกกระสุนบนนั้น แล้วไปเทียบกัน ปลอกมันตรงกันมันตรงกันอ่า
เขาก็เลยเนี่ยครับแจ้งข้อหานี้เพิ่มเติมนะครับก็ออกหมายจับนะครับในคดีปืนครับคุณผู้ชมครับ